คือผมว่าเขาเรียกร้องเพื่อตัวเองมากกว่านะ คนสังคมอาจจะมองว่าเขาเรียกร้องกระบวนการยุติธรรม
แต่สิ่งที่เขาร้องเรียนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกข้อเจ็ดข้อนี่เรียกร้องเพื่อตัวเองหมด
ไม่ได้เรียกร้องเพื่อ คนอื่นหรือเพื่อ คดีความอื่นเลย
ซึ่งคดีความอื่นนั้นเนี่ยผมถามว่าศาลหรืออัยการตำรวจ
ศาลอาจจะมีความยุติธรรมถูกต้อง อัยการตำรวจอาจจะมีข้อบกพร่อง
แต่คดีนี้คุณร้องเรียนเพื่อตนเองทั้งหมด เช่นบอกว่าคุณไม่ได้รับการประกันตัว
คุณก็ไม่รู้ อาจจะถามทนายได้ว่าที่ไม่ได้รับการประกันตัวเนี่ย
เพราะอะไรหนึ่งสองสามแล้วเมื่อกี้ทนาย ก็บอกแล้วเรารู้แล้ว ทนายบอกบอกไปแล้ว
เขารู้เขาไม่ได้มีตื่นเต้นอะไรเลย อะ แล้วคิดว่าเขาหนีเพราะ เพราะอะไร?
แล้วคุณก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าเขาหนีเพื่ออะไร เขาหนีทั้งหมดมาเนี่ยเพื่อจะมาแฉ เออ
ไอ้เรื่องที่ไม่รับประกันประกันตัวเหรอ ลงทุนขนาดนี้นะลงทุนที่หนีวางแผนหนีเออ
คุณหนีมาเพื่อมาแฉสามคลิปเนี่ย หนีมาเพื่อจะให้เอาผิดกับคน
ที่เคยไปร่วมกัน ชิงตัวในจรวดอย่างเงี้ยหรอ แค่นั้นเอง ถ้าคุณจะแฉนี่คุณมีวิธีการแฉเยอะมากเลยนะ อ้าว อืม
คุณให้ญาติพี่น้องมาแถลงข่าวมาทำอะไร

แล้วจริงในในมุม อดีตตำรวจมือปราบ เนี่ยมองว่าเขาหนีเพราะ อะไร ผมยังมองว่ามันน่า
มันน่าจะมีอะไรลึกมากกว่านั้นที่เขาหนีมา
แต่ไอ้ตัวแฉเนี่ยผมว่าเป็นข้ออ้างแค่นั้นเอง
ผมเคยบอกมาแล้วว่า
ผมเคยบอกแล้วเพราะผมได้รับข้อมูลจากพี่น้องประชาชนชาวพัทลุง
ว่า เขาหนีมาเนี่ยมีเบื้องหลังอย่างอื่นพอสมควร
ถึงขั้นต้องลงทุนวางแผนหนีออกจากโรงพยาบาล
นี่แหละมันถึงใหญ่กว่าไอ้ที่จะมาแฉ
ผมว่าแฉนี่มันเป็นเรื่องเล็กน้อยแล้วเห็นไหม
ดูคันที่ร้องเรียนเจ็ดข้อ มีอะไรที่ที่มันน่าจะต้องหนีไหม อ่า
นอกจากเรื่องของคดีของตัวเองที่เกี่ยวพันกันอยู่
มีเรื่องขายอาหารราคาแพง
มันต้องหนีไหม มันต้องหนีออกมาแฉไหม
มันอะไรท่านที่ที่ประชาชนทางพัทธลุงให้ข้อมูลท่านมาคือ
เอาอย่างนี้ ผมไม่ได้กล่าวหาใคร

เอาว่าขณะนี้ภาคใต้เนี่ย
มีการระบาดของการค้ายาเสพติดนี่มากเหลือเกิน

แปด ภาคแปดเจ็ดจังหวัดเนี่ย
มีชุมชนอยู่ทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ชุมชน
รู้ไหมว่าคนมีการแพร่ระบาดยาเสพติด หนึ่งพันหกร้อย กว่าชุมชน อ่า

แปด พัทลุงพัทลุงบ้านเสียแป้งอยู่ภาคเก้า ภาคเก้า

และน้องรู้ไหมรายงานของปปสเนี่ย
พัทธลุงเนี่ยเป็นเส้นทางผ่านของยาเสพติด
และเป็นที่พักยาของยาเสพติดที่จะมาระบาดภาคใต้

แล้วคนภาคใต้เขารู้ว่าใครเกี่ยวข้องยาเสพติด
พวกค้ายาพักยาเอเย่นยาอย่างนี้เหรอ?

ใครมีอิทธิพลใครเกี่ยวข้องเรื่องนี้

แต่คนพัทธลุงเขาบอก
แล้วข้าราชการและกลุ่มกระบวนการยุติธรรมที่ไปช่วยเขาเนี่ย

และคุณออกมาวิภาควิจารณ์กระบวนการยุติธรรมที่ไม่ได้ไม่ช่วยคุณ
แล้วมันถูกต้องไหม

หมายถึงว่าเสียแป้งจำเป็นต้องหนีออกมาเนี่ย
วางแผนออกจากเรือนจำมาโรงพยาบาลแล้วหนีออกมาเนี่ย
ก็ผมบอกแล้วว่ามีคนเขาบอกว่าเป็นอย่างนี้
มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังมากกว่าเรื่องเหล่านี้

พอสมควร และไม่รู้มันตรรกะจริงหรือเปล่าไม่รู้
เมื่อ เมื่อต้นเมื่อปี เมื่อวันที่สี่สิงหาก็มีจับยาบ้าทั้งหมด สิบสองล้านเม็ดนะ

ยาไอสามร้อยยี่สิบกิโลนะปืนสองกระบอก รถ สองคัน

แล้วก็คนที่ถูกจับกลุ่มมีคนพัทลุง
คนสงขาสองคนและคนลำปางหนึ่งคน
แล้วไปดูรายงานของการสืบสวนที่ว่า ยาเสพติดนี่มันเกี่ยวข้องกับใคร

ไปดูสิ เมื่อวัน สิบสี่พฤศจิกาหรืออะไรเนี่ย
มีการจับยาบ้าอีกสิบสามล้านสี่แสนเมตร

ก็ไปดูสินี่ตำรวจรายงานผมบอกให้ไปดูที่ว่า

มันอาจจะไม่ตรงแต่ทุกในรายงานการสืบสวนเขา
ว่ามันไปพูดถึงใครแต่ถึงจะเปิดเผยไม่ได้

ดังนั้นผมถึงบอกแล้วผมไม่ได้กล่าวหาใคร
แต่ต้องดูว่าพฤติกรรมของคนเบื้องหลังของคนเนี่ย
ผมไม่อยากให้เอามาเป็นตัวอย่าง
ให้มาเชื่อชูเป็นฮีโร่ผมผมรับไม่ได้
แต่มุมหนึ่งมีคนอยู่ทีมเสียแป้งเชียร์เสียแป้งเยอะมาก
บอกโอ้โหออกมาเปิดหน้าชนกับตำรวจอายการ

เพราะเราต้องยอมรับว่าระยะหลัง
บวนการยุติธรรมถูก ถูกถูกวิพากษ์วิจารณ์

ดังนั้นคนออกมาวิภาควิจารณ์ องค์กรนี้

อย่างวันนี้คนอาจจะบอกว่าโอ๊ยรองแป้งออกมาปกป้องตำรวจด้วยกันเอง
ผมไม่ยังไม่ได้เคยพูดปกป้องตำรวจ
ผมนี่อยากจะให้แป้งเขามามอบตัวนะ แล้วแฉให้หมดเลย
จัดการแต่ตำรวจชั่วออกไป อายการไม่ดีออกไป
ถ้าสารไม่ให้ความยุติธรรมคุณก็ว่ากับสารไปว่าไม่ให้ความยุติธรรมยังไง
คุณต้องออกมาแต่คุณไม่เคยควรทำอย่างนี้
คุณออกมาเลย แล้วคุณออกมารับรองว่าไม่มีใครทำคุณหรอก
คุณจะเป็นไข่ในหินที่คอยมีคนดูแล
แต่คุณก็ต้องอยู่ในพื้นฐานของพยานหลักฐานนะ
แต่หนีไปอย่างนี้เนี่ยในฐานะเป็นผู้ต้องขังในในเรือนจำอย่างนี้เนี่ย
แล้วหนีประกันไม่ได้ประกันแล้วหนีไปอย่างนี้
รองแต้มกำลังบอกว่ามันมันไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้อง

ไม่ได้มันไม่ได้เชิดชูฮีโร่ได้ไงอะ
เชิญวีโรจน์คุณต้องมาเปิดหน้าเลยบอกบอกเลย
อย่างนี้คุณพูดทิ้งบอมแล้วคุณทิ้งไปแล้วก็พูดไป
แล้วคุณก็ไม่รู้ว่าใครก็ทำจริงไม่จริง
จะมาอย่างเจ็ดตำรวจคุณบอกว่าไม่รับความเขาก็ฟ้องแล้ว
แล้วก็ถูกแจ้งข้อหาตั้งแต่วันนั้นนะ

ก็มันมีขั้นตอนไงอ้าวจรวดก็ถูกดำเนินคดีติดคุกสิบปี

ประกันตัวก็ดูไปดูข้อหาเขา
อย่างสมมุติว่าผมบอกเลยว่าอย่างแป้งเขาไม่ได้รับการประกันตัว
ทุกคนก็ไปว่าศาลแล้วเขาก็กล่าวถึงศาล
คุณรู้ไหมว่าการที่ศาลไม่ให้ประกันตัวเนี่ย
ผมไม่รู้ล่ะว่ากฎหมายเป็นไงแต่ผมเป็นพนักงานสอบสวนเก่า
ผมรู้ว่าการจะให้พิจารณาประกันประกันตัวเนี่ย
มันมีหลักการอยู่เป็นข้ออยู่
อย่างนี้ศาลเขาต้องดูพฤติกรรมหนักเบาของคดีว่า
คดีนี้หนักเบากันนะเขาตัดสินยี่สิบปีอะ
เหมือนที่ทนายชัชวานบอก อ่าเขาบอก
รองแต้มสุดท้ายฮะเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเสียแป้งจะกลับมามอบตัวไหม
ผมว่ามอบตัว ผมว่ามอบตัวเร็วช้ายังไง เร็วช้า
คุณไม่มอบตัวนะ ทุกอย่างคุณออกคลิปมามากเท่าไหร่มัดตัวคุณมากเท่านั้น ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับเรา
มาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง